คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
ข่าวนี้พาคุณผู้ชมไปนี่เลยไปเที่ยวอีสาน
จังหวัดศรีสะเกดนี่คุณคุ้นเคยดี
ไปกันกับนี่เลยค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวน้องใบเฟิร์นสุธิยา
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยนะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสายมูตัวจริงเสียงจริง

ไปไหว้พระขอพรตามสถานที่ต่างเรียกง่ายว่าเป็นสายมูนี่แหละค่ะ
ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอเดินทางไปไหว้พระขอพร
ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานีมา
แล้วทีนี้เนี่ยมีโอกาสได้แวะมาไหว้ขอพรแม่ฮันนี่ที่ศาลแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งจริงนักร้องลูกทุ่งหลายคนนะเขาจะแวะเวียนมากราบไหว้อยู่เสมอเลย
ซึ่งในครั้งนี้นะคะนอกจากน้องจะไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกับแม่แล้ว
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่จ้ะการล้วงลูกปิงปองยังไงล่ะคะ
งานนี้น้องใบเฟิร์นก็จัดให้เอฟซีสายตัวเลขรวมไปถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐที่กำลังดูอยู่
ว่าแต่จะได้เลขอะไรดูกันให้ดีอย่ากระพริบตาค่ะ
ระหว่างเดินทางกลับก็เลยขอแวะขอพรแม่นะคะ แล้วก็ได้ เสี่ยงโชคนะคะ

ข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมนิดนึง
พรุ่งนี้ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่ฮันนี่ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเอามาเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ส่วนคนนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นตัวพ่อในเรื่องของการเสี่ยงโชคจริง
สำหรับพ่อมนศิษย์คำสร้อยของเราจ้ะ
เพราะขนาดขึ้นเวทีร้องเพลงมอบความสุขให้กับเจ้าภาพที่จ้างไปร่วมงานแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่ลืมที่จะบอกเรื่องตัวเลขด้วยแต่จะเป็นเลขอะไรนั้นไปดูคลิปค่ะ
สุขจัดไปเลยงวดหน้าหกห้างวดหน้าหกห้างวดหน้าหกห้า คุณป
กตินักร้องขึ้นเวทีเนี่ยเคยได้ยินแต่
ขอเสียงหน่อย นี่เขาพูดอะไรนะ หกห้า จัดไปเลย
การขึ้นเวทีร้องเพลงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอจบงานก็ให้ตัวเลขเป็นการทิ้งท้าย
ได้ยินกันชัดเจนเนาะหกห้านะคะ

เพราะงานนี้เนี่ยเจ้าตัวได้โพสต์รูปถ่ายติดบัตรของตัวเอง
พร้อมกับแคปชั่นว่าถ่ายรูปทำบัตรเลื่อนขั้นตำแหน่งใหม่
ผู้ชอบเสี่ยงโชคทั้งหลายขอให้โชคดีนะครับ

ก็เพราะว่าตรงซองที่ใส่รูปถ่ายเนี่ยเขามีตัวเลขเขียนเอาไว้ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม
ห้า สาม แปด สี่ นี่ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะพอมีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยเราตาไวมากนะเห็นปุ๊บไม่ได้เลยชัดเจน
ต้องรีบเอามาฝากคุณผู้ชมเลย
พูดก็พูดนะคุณผู้ชมงวดนี้นะแทบทุกข่าวเลยอะมีเลขสี่มาตลอด
ไม่ได้สะกดจิตคือมันเห็นเลขสี่มาบ่อยมากเลยมันผ่านตาเยอะไง
เลขอะไรก็จดเอาไว้ก่อนแล้วกันยังพอมีเวลานะคุณผู้ชม